ลงรูปคู่ใช่ว่ามันจะจบเรื่องคุณผู้ชม
คนที่ลงรูปคู่มีใหม่ดาวิกา
คนที่ลงรูปเป็นฝั่งใหม่ดาวิกา
หลายคนก็เลยจับตาว่าอ้าวฝั่งชมลงหรือยังจ๊ะ
ลือหนักมากยังหนักมากอยู่นะคะ
แม้ว่าเขาจะลงรูปคู่
จะบอกว่าสยบความสัมพันธ์อันร้าวเฉา
ก็ว่าไปอย่างนั้นก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากอะ

เขาบอกว่าไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ยที่เกิดอาการ

ซิลพรีเซนเตอร์ของคนพี่ไปหน้าตาเฉย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีบุญคุณบารมีอุ้มชูกันอยู่
แต่ว่าก็พากันออกมาให้สัมภาษณ์กันไปแล้วแหละว่าไม่มีอะไร
แต่หลายคนก็ยังรู้สึกคลางแคลงใจอยู่ว่ามันไม่มีจริงเหรอ?
ถ้ามันไม่มีมันน่าจะมีอะไรที่เคลียร์ชัดกันมากกว่านี้
แต่ค่ะคุณผู้ชมเพื่อสยบสยบเป็นอะไรเนี่ยวันนี้
เพื่อสยบต่อมมโนของขาเผือกค่ะ
ดาราสาวฟรีแลนซ์คนสวยใหม่ดาวิกา
ก็ถือโอกาสโพสต์ภาพคู่กับชมพู่อารยา
อยู่ที่ไทยไม่ถ่ายนะไปถ่ายกันที่นู่น
แล้วก็แท็กไอจีถึงคุณชมพู่
อันนี้สาวใหม่เป็นคนโพสต์นะคุณรูปนี้
คอนรูปหัวใจแสดงความรักถึงพี่สาวคนสวยด้วย
เป็นการส่งความในว่ายังรักกันดีอยู่นะคะ
บางช่างยุทั้งหลายหุบปากหน้าบัตรนาว

ก็คุณอัพฝั่งเดียวอีกคนเขาไม่ได้อัพด้วยเนี่ย

อะ รูปคู่ล่ะคะคุณชมพู่รูปคู่อยู่ไหน
แล้วก็ภาพน้องหมาชีวาว่าเออเอาสิ
ไม่ได้ไปเปรียบอะไรอีกใช่ไหม ไม่ไม่ไม่
โพสต์ในช่วงเวลาเดียวกันเอาเวลาไล่เลี่ยกันแหละ

แล้วก็พร้อมกับติดแฮสแท็กหาเพื่อนสนิท
ไฮโซสาวพลอยชวพรอ้าวไม่ได้ไปด้วยกัน
ก็ติดแท็กหาเพื่อนอาจจะคิดถึงเพื่อนไงพี่มิ้วนะคะ
งานนี้เขาบอกว่าตราบใดที่ขาเผือก

ยังไม่คลายข้อสงสัยคดีสดเกาเหลาชามนี้ลงไปง่ายค่ะ